เมาสุดท้ายฆ่าพ่อนะฮะ
เพราะว่าอะไรขอเงินหน่อยพ่ออยากเงินอยากได้เงินไปซื้อเหล้า
พ่อเลยบอกว่าพอแล้วมั้งวันจะเอาแต่เมาเหรอ
คว้าไม้ฟาดพ่อฮะจนกระทั่งพ่อตายครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็พามาทำแผนฮะ
นายวิไลหรือซีเง็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับนี่คือผู้ก่อเหตุ
ฆ่าพ่อแท้ของตัวเองพ่อบังเกิดกล้าว
พ่อที่ดูแลเลี้ยงดูเขามาคอยให้เงินหาข้าวหาปลาให้กิน
พามาชี้จุดทำแผนครับ

คนร้ายเนี่ยสีหน้าสีตาท่าทางแทบจะไม่ได้สลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ทั้งที่เพิ่งจะฆ่าพ่อแท้ของตัวเองไป
ชาวบ้านมายืนมุงดูฮะสาบแช่งตะโกนด่า
ขอให้ตายตกไปตามกันไอ้ลูกทรพี
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสภภูสิงศรีสะเกดรับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตาย
ก็เลยไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
บ้านหลังดังกล่าวไปเจอศพในเชิดอายุ
ห้าสิบ นายเชิดถูกลูกชายคือนายวิไลเนี่ยแหละครับ
ใช้ไม้เห็นว่าเป็นด้ามเสียมนะฮะ
ด้ามก็ใหญ่อยู่นะ ฟาดจนตาย ค่ะ

ปรากฏว่าย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้งตอนเช้า

แล้วพอตอนเช้าได้ใจย้อนกลับมา นอนเอาแรง

นอนหลับเอาแรงตำรวจตะครุบตัวจับได้ทันท่วงทีฮะ
วันนี้ตำรวจเนี่ยสอบสวนและพาตัวนายวิไลมาชี้จุดทำแผน
สภาพคือเหมือนยังไม่ส่างเมาด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุให้เหตุผลว่าก็ผมโมโห
พ่อเนี่ยพูดไม่เข้าหู พูดอยู่นั่นแหละ
ขี้เมาวันกินแต่เหล้า
นี่ครับพ่อเชิดที่ถูกลูกในไส้ฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
พ่อเขาพูดเพราะว่าเขาเป็นห่วงหรือเปล่าล่ะ
พ่อเขาพูดเพราะเขาไม่อยากเสียลูกที่เลี้ยงมาจนโตเนี่ย
ไปเป็นธาตุเหล้าธาตุยาหรือเปล่าล่ะ
เขาเลยโมโหครับพ่อพูดแบบนั้นทำไม
ผมก็เลยฆ่าพ่อตายคามือ นี่ฮะ อุ้ยตาย โอ้
จากนั้นพอชี้จุดทำแผนเสร็จก็พาตัวกลับไปที่โรงพัก
ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บันเทิงครับ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยนะจริงแล้วเขาอยู่บ้านอีกหลังนึง
คนก่อเหตุก็อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งคือแยกกันอยู่คนละหลัง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย พ่อเชิดเขาเดินไปที่บ้านของพี่สาว
แล้วบังเอิญว่าลูกชายเนี่ยก็ไปเห็นพอดีว่าอ้าว
พ่อไปบ้านป้ามานี่เหมือนไปได้เงินมา
ลูกก็เลยเข้าไปขอเลยพ่อขอร้อยหนึ่งดิ
พ่อขอตังค์ร้อยหนึ่ง ป้าเขาโอนเงินมาให้พ่อแล้วนี่
แน่ ยังรู้ยังเห็นอีกนะ
พอขอหนึ่งร้อยบาทปั๊บเนี่ยจริงแล้วพ่อเขาให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับ
แต่มาขอเพิ่มพ่อเลยบอกว่าโอ๊ยพอแล้วมั้ง
วันจะกินแต่เหล้าหรือไงก็เลยทะเลาะกัน
แล้วเขาก็ไปคว้าเสียมมาตีพ่อจนล้ม
พ่อล้มแล้วไม่หยุดฮะตีซ้ำๆจนพ่อแน่นิ่ง
ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพคือทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไป

ถ้าหากว่าพ่อคือต้นแบบของความขยัน
ไม่งอมืองอเท้าในการหากิน
ลูกเนี่ยวันไม่ทำอะไรฮะนอนกระดิกเท้า รอกินเหล้า
แล้วมีประวัติติดยาอีกต่างหาก
งานการไม่ทำโ อ้โห แล้วเกิด มา มาฆ่าพ่ออีก โอ้โฮครบสูตร เลย อื
ฟังผู้ใหญ่บ้านครับ พอพ่อเข้าบ้านปั๊บก็จะมีเหตุ ต้องต้องทำร้ายพ่อ ข้าวของในบ้านพังหมด เป็นประจำเป็นประจำ ก็คือทำร้ายพ่อเป็นประจำ พฤติกรรมของพ่อนี่เป็นยังไงเป็นคนยังไง พ่อก็เป็นคนปกติไม่ไม่กินเหล้าแล้วไม่ใช่คนที่จะ
วันนี้ครับพี่ตินักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องแล้วก็พบศพของพ่อเชิด
เห็นว่าตายอยู่ใต้ต้นมะตูมริมถนนห่างจากบ้านลูกชาย

ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

คือเป็นพ่อที่ต้องมาตายเพราะน้ำมือลูก
แล้วเป็นพ่อที่ดีด้วยไงทำมาหากิน

คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายวิไลเหมือนกับดื่มเบียร์ไปสองขวดแล้วด้วยนะ
คือคงกลุ่มได้ที่แล้วก็เมาได้ที่เลยแหละ
ถึงกล้าทำเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ

เดินมานี่พูดอะไรไม่รู้ขอตังค์พ่อพ่อไม่ให้ก็ ใส่เอาเลยครับ ซีเง็กครับ ต่อยเลยครับ สองที ใครใส่ครับ ซีเง็กใส่ยังไงครับ ต่อยไปกี่ทีครับ ซีเง็กนี่คือคำที่เพื่อนบ้านเรียกนะฮะ

เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นพ่อเขาพยายามจะคว้าปืนออกมา
แล้วก็หายไปในความมืดรู้อีกทีก็อ้าว

มีศักดิ์เป็นป้าของคนก่อเหตุด้วย

เสียงดังตุ๊บตับตุ๊บตับออกมาดูอ้าว
น้องชายนอนอยู่ที่พื้นเลือดอาบเลยครับ
ส่วนหลานชายเห็นวิ่งหนีไปไวนู่น

ตอนนั้นคือเห็นสภาพน้องชายแล้วใจไม่ดีเลย
ห่วงมากเพราะว่าเลือดอาบท่วมตัวเลย
คิดไม่ถึงว่าหลานจะลงมือแบบนี้ได้
ป้าบอกเอือมระอามากกับไอ้หลานคนนี้

ขอเงินพ่อพอไม่ให้ก็ทำร้ายพ่อ
แต่รอบนี้มันทำรุนแรงเกินไป

เคยไปลักขโมยตามบ้านเรือนตามวัดด้วยนะ
เพื่อจะหาเงินไปซื้อยามาเสพเนี่ย
บางครั้งหลอนถึงขนาดที่ว่ายังไงรู้ไหมฮะ

เดินแก้ผ้าโทงเทงโทงเทงตามถนนน่ะ

ปิดตาวิ่งหนีกันกระเจิงเลยครับ

ป้าบอกเลยว่าไม่ขอให้อภัย
แม้ว่าจะเป็นหลานก็ตามครับ
อภัยแบบใด เออ ก็ไม่ให้อภัยเนาะ อืมถามตรงๆนะถ้าวันข้างหน้าเขาออกจากคุกมาเนี่ยเขาจะกลับมาอยู่ในบ้านเนี่ย เอาไหมนะแม่เหรอ ออกมาก็ให้อยู่บ้านมัน ก็เลยแล้วมันสิทำแบบนี้อีกบ่ พิติเนี่ยเดินทางไปเจอกับนายวิไล

ก็อยากจะไปพูดคุยกับเจ้าตัวหน่อย
ก็คิดว่าเขาจะสลดเสียใจสำนึกผิด
เอาไมค์ไปจ่อปากอยากจะขอเปิดใจ
ลองดูว่าเขาจะพูดอะไรกับเราบ้าง
อยากจะไปกราบศพพ่อไหมเป็นไง

มีอะไรอยากจะพูดถึงดวงวิญญาณพ่อไหมครับ
พี่ถามสั้นๆก็ได้
ไม่ตอบเลยสักคำถามหนึ่ง
อยากจะไปกราบขอขมาศพพ่อไหม

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีครับ

ก่อนส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ